กันฟังเรามาเจอกันหน้าจอไทยรัฐทีวีทุกเย็นวันหยุดสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์แบบนี้สี่โมงครึ่งนะครับโอ้โหวันนี้ผมสัญญาเลยว่าผมมีเรื่องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันเยอะเลยและยิ่งช่วงนี้ช่วงที่อากาศเย็นๆในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะครับหลายคนเนี่ยคิดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวดังนั้นวันนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะ
ว่าจะเดินทางท่องเที่ยวที่ไหน
ระมัดระวังในการขับรถขับรากันด้วย
เพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุแบบที่จะให้ดูคลิปแรกคลิปนี้นะครับ

ตัดหน้าเขาแบบนี้ก็เกิดเป็นเหตุการณ์ชนกันขึ้นมาสิครับ
เจ็บเองเลยและเป็นการบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ
ภาพจากกล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ครับ
เกิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถสะพานสูงจอหอ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
โดยเจ้าของคลิปซึ่งเป็นเจ้าของรถเบนส์
เบนส์เนี่ยกำลังวิ่งชิดซ้ายเพื่อไปกลับรถใต้สะพาน
จู่มีรถจักรยานยนต์วิ่งขวางถนน
ข้ามออกมาจากทางคู่ขนาน

ทำให้คนขี่และคนซ้อนรถจักรยานยนต์

คนขี่เป็นชายหนุ่มอายุ ยี่สิบหก ปี

ส่วนคนซ้อนอายุยังน้อยอยู่เลยสิบเจ็ดปีนะครับ
ส่วนเจ้าของรถเบนส์ก็ต้องรับผิดชอบตามระเบียบนะครับ
เนี่ยฮะถึงแม้ยังไงรถใหญ่จะผิดก็ตามแต่

ซึ่งจริงแล้วจะทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ

ต้องไปกลับรถอย่างถูกต้องซะก่อน
แต่ถ้าอยากไปไวเลยตัดหน้าเขาแบบนี้
แม่ตัดเองก็ต้องเจ็บเองสิครับ
เดือดร้อนรถคันอื่นเขาด้วยนะครับ

บางทีเราขับรถขับราแม้ว่าเราจะไม่ประมาทก็ตาม
แต่คันอื่นเขาประมาทแล้วเกิดการลักไก่แบบนี้
ก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเหตุการณ์นี้มีภาพวงจรปิดหลายกล้องหลายมุมและที่สำคัญคุณยายเนี่ยบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ
คุณยายรอเรียกแท็กซี่อยู่

แท็กซี่ก็รีบเข้าซ้ายเพื่อจะรับคุณยาย

ชนคุณยายอีกทีจนคุณยายสลบเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนกลางคืนนะฮะณจุดเกิดเหตุแถวซอยเอกชัยยี่สิบสอง
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดจากความประมาทไม่รับผิดชอบด้วย
เพราะคนขับรถแท็กซี่ขับหนีไปเลยนะครับทางเพจที่เอาคลิปนี้มาลงเนี่ย
แคปชั่นว่าสงสารยายแท็กซี่ถ้ามั่นใจว่าไม่ผิด
ออกมาแสดงตัวด่วนดูคลิปให้จบช่วยดูทีใครผิด
แบบนี้ใครผิดเนี่ยหน้าร้านเลยเขามาขอกล้องสงสารยาย
ยายเป็นคนที่อยู่ในซอยแถวร้านอาศัยบ้านพักเช่ารายวัน
จ่ายค่าห้องวันละสี่สิบบาทแล้วก็ไม่มีลูกหลานมาดูนะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยนะครับแล้วก็เขาบอกว่าอยากให้คนขับรถแท็กซี่เนี่ย
มารับผิดชอบกับชีวิตคุณยายและกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้เขาเรียกว่าลูกอีชะมุดแม่ยังไงรู้ไหมคุณ
คือรถบรรทุกขับเลนซ้ายปกติส่วนรถกระบะคันนี้ก็แต่งซิ่งขับแช่ขวาอยู่นั่นแหละฮะ
และทันทีทันใดนั้นมีรถเก๋งคันหนึ่งมุดเข้าตรงกลางเลยมุดจนได้เรื่องนะครับ

เหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นบนท้องถนนทางภาคใต้นะครับ
ขณะที่ชายหนุ่มทั้งคู่นั่งอยู่ในรถที่บันทึกภาพไว้
แต่รถคันนี้แหมก็วิ่งแช่เลนขวาซะเหลือเกินนะครับ
และขณะที่รถคันนี้กำลังวิ่งผ่านรถบรรทุกที่อยู่เลนซ้ายเนี่ยนะครับ
จู่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
ระหว่างรถบรรทุกกับรถคันที่ถ่ายคลิปไว้
แล้วท้ายรถของรถเก๋งเนี่ยนะฮะก็สะบัดแล้วมากระแทกกับรถเจ้าของคลิป
ในภาพเราจะเห็นวินาทีที่รถถลายจนพลิกคว่ำเลยคุณผู้ชม
เห็นไหมฮะเหมือนคุณผู้ชมนั่งอยู่ในรถเลยขณะที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็สิ่งที่เห็นก็คือชายหนุ่มในรถทั้งคู่เนี่ย
ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะฮะถูกเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาแบบนี้แหละครับ
แต่โชคดีนะฮะที่คนในรถคันนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บร้ายแรงนะครับ
แต่ก็คนในโลกโซเชียลบอกว่าโอ้โหรถคันที่แช่ขวาเนี่ยก็เหลือเกิน
แช่ขวาจนคนอื่นเขาแซงไม่ได้นะครับ
ขวาเนี่ยเอาไว้ให้คนเขาแซงไม่ใช่เอาไว้วิ่งแช่นะครับ
ก็อย่างที่บอกไปนะฮะเขาก็วิพากษ์วิจารณ์รถทั้งสองคันแล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถคันนี้ที่ขับแช่ขวาหรือว่าจะเป็นรถเก๋งที่มุดมาตรงกลางแบบนี้นะครับ
อีกเหตุการณ์หนึ่งมีคำถามมากมายถามว่าคนคนนี้มาวิ่งบนท้องถนนแบบนี้ได้อย่างไร
เพราะว่าภาษณะที่เขาเอามาวิ่งบนท้องถนนเนี่ยมันไม่ควรเอามาวิ่งบนถนนใหญ่
เพราะกลัวว่าคุณจะถูกรถชนตายนะฮะ
นี่ฮะเกิดขึ้นบนท้องถนนแถวเส้นบายพลาสอุดรธานีหนองคาย
เป็นถนนหลักถนนหลวงถนนใหญ่เลยล่ะครับ
เจ้าของคลิปเนี่ยบันทึกภาพของชายหนุ่มคนหนึ่ง
ที่ยืนขี่บนรถสกุตเตอร์วิ่งอยู่ข้างหน้าเลนขวาอีกต่างหากนะครับ
ซึ่งรถสกุตเตอร์แบบนี้ปกติเราจะเห็นคนขี่เล่นกัน
หรือว่าขับขี่ในซอยในพื้นที่ชุมชนในถนนเล็กนะครับ
มันไม่ใช่ภาษณะที่จะเอามาวิ่งบนถนนใหญ่
และที่สำคัญนะครับการเอารถสกุตเตอร์ขึ้นมาขี่บนถนนหลวงแบบนี้
มันผิดกฎหมายด้วยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ
เพราะมันจะเกิดอันตรายต่อรถคันอื่นด้วยนะครับ
โดยเจ้าของคลิปนะฮะก็คือคุณเกรียงศักดิ์คุ้มรักษาเปิดเผยแบบนี้
บอกว่าใครที่พอรู้จักช่วยแนะนำเขาหน่อย
ว่าทำแบบนี้มันอันตรายต่อเพื่อนร่วมทาง
เกิดอุบัติเหตุมามันจะลำบากไปด้วยนะครับ
ทีนี้หลายคนเห็นคลิปนะฮะก็คอมเมนต์แรงเลยเหมือนกัน
บางคนบอกโอ๊ยสมองน้อยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
เขาก็โอ้ตำหนิเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้นะครับคนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลย
บอกว่าภาษณะที่ไม่ปลอดภัยไม่ควรเอามาขับขี่บนท้องถนน
ร่วมกับรถคันอื่นแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้จักรยานยนต์พ่วง
เขาพ่วงมาแบบไหนแบบที่ไม่เหมือนใครจริง
แต่แบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์บนท้องถนนอีกเหตุการณ์หนึ่ง
เขาเอามาแชร์และขึ้นแคปชั่นไว้ว่า
รถเข็นห้างเขาแจกกลับบ้านด้วยอ
วัยรุ่นส่งขยะ ให้คุณผู้ชมดูคลิปกันหน่อย
ว่ารถพ่วงรถเข็นอะไรแบบนี้มันเป็นยังไงนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะให้ดูคลิปเต็มไปแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้เจ้าของคลิปบันทึกภาพเอาไว้ได้
ระหว่างที่ขับรถตอนกลางคืน
จู่เห็นรถจักรยานยนต์ที่วิ่งอยู่ข้างหน้า
มีวัยรุ่นสองคนขี่แล้วก็ซ้อนท้ายกันมา
แล้วคนซ้อนก็ใช้มือจับแล้วก็ลากรถเข็นห้าง
ลากไว้ข้างรถจักรยานยนต์ที่วิ่งไปตามถนน
ลักษณะมันคล้ายรถพ่วงเลยฮะ
แต่เป็นการพ่วงรถเข็นของห้างมาแบบนี้
ภายในรถเข็นก็ใส่ของไว้เต็มเลยนะฮะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นของที่เพิ่งจะซื้อออกมาจากห้าง
หรือว่าขโมยรถเข็นห้างคันนี้มากันแน่
และเอาของเนี่ยขนย้ายใส่รถเข็นนะครับ
ดูคลิปแล้วก็เห็นด้วยนะฮะว่าถ้าเกิดเผลอปล่อยมือ
เข็นห้างคันนี้มันอาจจะวิ่งไปชนรถคันที่วิ่งตามมา
ทำให้เกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะครับ
หลายคนคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันบอกว่าลากรถเข็นเหรอ
ก็เหมือนลากคุกกลับบ้านแหละเพราะไปขโมยของมาหรือเปล่า
แล้วก็หลายคนบอกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นขโมยนะครับ
ผิดกฎหมายโดนจับก็ติดคุกแล้วก็เสียค่าปรับด้วยนะครับ

เตือนภัยสาวที่ใส่กระโปรงต้องระมัดระวัง
บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวนะว่ามีคนเนี่ย
ใช้กล้องมือถือแอบถ่ายใต้กระโปรงเราอยู่
มาดูคลิปเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมฮะ
เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซักแห่งหนึ่ง
ผู้หญิงคนนี้นะฮะกำลังมาใช้บริการเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้า
ก็เธอกำลังใส่ผ้าเข้าไปในเครื่องเหล่านี้
ก็ก้มปกตินี่แหละฮะแต่ด้วยความที่เธอใส่กระโปรงนั้น

ใช้โอกาสฉวยโอกาสนี้ในการแอบถ่ายใต้กระโปรงของเธอนะครับ
แล้วจู่ก็แกล้งทำของหล่น
แต่สังเกตมืออีกข้างไหมครับไม่ได้เก็บของนะ
กำลังถือโทรศัพท์มือถือเนี่ย
แล้วก็แอบถ่ายใต้กระโปรงของผู้หญิงรายนี้
ทางเพจที่เอาคลิปนี้มาแชร์กันเขาขึ้นแคปชั่นไว้แบบนี้ครับ
เตือนภัยนะคะไปไหนคนเดียวให้ระวังหน้าระวังหลังด้วยค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เราได้ไปซักผ้าที่ร้านหนึ่งแถวบ้าน
แล้วเจอโรคจิตแอบถ่าย
ทางร้านได้ให้ไฟล์จากกล้องวงจรปิดที่ร้านมาแล้ว
ผู้ชายคนในภาพทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วค่ะ
ทำทีเป็นของตกแต่มืออีกมือนึงเนี่ย
ถือกล้องมาแอบถ่ายใต้กระโปรง
เดี๋ยวจะไปแจ้งความเอาผิดให้ถึงที่สุด
ภัยสังคมมากค่ะคนแบบนี้

แล้วก็ทางตำรวจเองนะครับก็กำลังตามล่าหาลุงคนนี้อยู่

แล้วก็มีชาวบ้านเขาร้องเรียนหลายครั้งแล้วนะครับ
โอ้โหเรานำเสนอเรื่องที่ต้องเตือนภัยคุณผู้ชมไปเยอะแล้วนะครับ
ท่านอยากจะยิ้มแล้วอยากจะสดใสแล้ว
คราวนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลกกันบ้าง

ถ้าเห็นภาพเหตุการณ์แบบนี้บนท้องฟ้า
คุณผู้ชมจะตื่นตาตื่นใจแค่ไหน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พยาวเขาเรียกว่าเป็นท้องฟ้าสองสีนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะพาไปดูปรากฏการณ์ประหลาดกันบ้างนะครับ
ที่จังหวัดพยาวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองนะครับ
มีปรากฏการณ์ท้องฟ้าแบ่งครึ่งเป็นสองสีอย่างที่เห็นนี่แหละคุณ
ตื่นตาตื่นใจคนที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
แต่บางคนมองว่าเป็นลางดีหรือลางร้ายอะไรหรือเปล่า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
สีแบบนี้เกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดพยาว
ก็อย่างที่บอกไปเป็นปรากฏการณ์แปลกประหลาดครับจะเห็นว่ากลุ่มเมฆเนี่ยลอยทอดตัวเป็นกลุ่มก้อนขนาดใหญ่
เป็นทางยาวสีเทาๆทะมึนทะมึนตัดกับสีฟ้าของท้องฟ้ามองเห็นได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ
จริงแล้วปรากฏการณ์นี้ก็ไม่ได้เป็นลางอะไรทั้งสิ้นนะครับถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์เนี่ยมันเป็นความเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศครับ
เนื่องจากหย่อมความกดอากาศสูงหรือลมหนาวมีกำลังอ่อนลงและมาปะทะกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีความชื้นสะสม
เรียกว่าเย็นเจอร้อนเจอชื้นเนี่ยมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้แหละครับแต่ทีนี้บ้านเราเนี่ยธรรมชาติของอากาศก็คือเรื่องของอากาศที่ร้อนชื้นมาปะทะกันมันก็เลยเกิดเป็นปรากฏการณ์แปลกๆ
แล้วก็ตื่นตาตื่นใจคนที่พบเห็นแล้วก็มาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ พาคุณผู้ชมไปดูต่อเรื่องนี้กันบ้างนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่ค่อยได้เคยเห็นเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติเหมือนกัน เมื่อฝูงนกยูงป่า สวยงามจริงคุณผู้ชม ตัวผู้เนี่ยกำลังรำแพนนะฮะ ส่วนตัวเมียก็กำลังเดินกันอยู่ใกล้ๆ เพราะเป็นช่วงฤดูผสมพันธุ์ และนกยูงป่าปรากฏกายให้เห็นมาก
นี้แหละครับ โอ้โหกำลังลำแผนเลยก็ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันหัน อะนี่แล้ว นี่ครับคุณผู้ชมฮะยังคงอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับช่วงลมหนาวมาเยือนแบบนี้พาเข้าวัดไปส่องนกยูงป่ากันนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปส่องนกยูงป่าอย่างใกล้ชิดเลยที่วัดถ้ำเทพนิมิตรบ้านห้วยต้นตุ้มที่ตำบลห้วยลานอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยานะครับ
วัดแห่งนี้เป็นวัดป่านะฮะตั้งอยู่บนเขาและที่เขาแห่งนี้นะครับก็มีนกยูงพันธุ์ไทยอาศัยอยู่มากมายเลย
และช่วงฤดูหนาว นกยูงเนี่ยเขาจะชอบมานอนคลุกฝุ่นอาบแดดเพื่อคลายหนาว รวมถึงช่วงนี้เป็นช่วงผสมพันธุ์ด้วยนะครับ
นกยูงทั้งตัวผู้ตัวเมียก็เลยมาอวดโฉมกันแบบนี้ ทางวัดนะครับก็เลยทำซุ้มส่องนกเอาไว้ เพื่อให้นักส่องนกได้มาส่องดูนกยูงป่าอย่างใกล้ชิดครับ
และก็ถือว่าไม่เป็นการรบกวนพฤติกรรมตามธรรมชาติของพวกมันนะครับ
ปัจจุบันวัดแห่งนี้กลายเป็นแหล่งดูนกยูงที่สำคัญของวงการส่องนกกันเลยทีเดียวครับ
และด้วยความที่ชุมชนบ้านห้วยต้นตุ้มใกล้ชิดกับนกยูงป่าแบบนี้เวลาที่ชาวบ้านเจอนกยูงป่ากำพร้าก็จะเอามาถวายที่วัดนะครับ
ปัจจุบันภายในวัดเองก็มีนกยูงที่ถูกเลี้ยงดูโดยพระนับสิบตัวเลย
แล้วก็มีนกยูงตัวหนึ่งครับชื่อว่ามีมี่มีมี่เนี่ยเป็นนกยูงตัวเมียอายุปีกว่าแล้วนะครับ
เป็นนกยูงตัวที่หวงหลวงพ่อเจ้าอาวาสมากแล้วครับซึ่งท่านเจ้าอาวาสคือพระอธิการศรีไพรเขมาพิระโต
ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเจ้ามีมี่เนี่ยเป็นนกแสนรู้เรียกชื่อทีไรก็จะเดินตามมันรู้ชื่อของมันนะครับ
โดยหลวงพ่อบอกว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะมาเที่ยวชมนกยูงมากันได้ช่วงบ่ายนะถึงสักประมาณห้าโมงเย็นเนี่ยนะฮะ
นกยูงจะมาปรากฏโฉมให้เห็น ส่วนหลังจากนั้นนกยูงก็จะกลับเข้าป่าไปพักอาศัยตามที่อยู่ของมันตามธรรมชาตินั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมฮะดูของสวยงามแล้วเราไปดูกันต่อที่จังหวัดแพร่ครับมาถึงฤดูการเก็บใบไม้ทองคำ
คุณผู้ชมสงสัยอะไรคือใบไม้ทองคำและเขาเก็บไปทำอะไรต้องบอกว่าเก็บไปทำอาหารลำแต๊ะเจ้านะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะที่จังหวัดแพร่นะครับนี่กำลังคึกคักเพราะว่าช่วงลมหนาวเริ่มมาเยือนแบบนี้
แล้วก็ชาวแพร่เนี่ยบอกว่าเป็นฤดูเก็บใบไม้ทองคำซะแล้วมีชื่อเรียกว่างวมหรือว่าหนามโค้ง
ไม้เลื้อยชนิดหนึ่งที่มีหนามแหลมนะฮะส่วนที่ชาวบ้านเอามากินจริงๆแล้วก็ไม่ใช่ส่วนใบแล้วครับแต่ว่าเป็นฝักซึ่งฝักเนี่ยมีลักษณะแบนๆสีเขียวอมเหลืองแบบนี้ครับ
ช่วงต้นฤดูหนาวต้นงวมเนี่ยจะเริ่มออกฝักนะครับโดยต้นที่อยู่บนเขาพอเจออากาศเย็นก่อนก็จะออกฝักก่อนแล้วครับทำให้ช่วงต้นฤดูแบบนี้ขายกันราคาแพงเหมือนกันกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทเลยนะฮะ
โดยชาวบ้านเนี่ยครับก็เลยแห่กันขึ้นเขาขึ้นดอยฮะไปเก็บฝักงวมแบบนี้แล้วเขาบอกว่าช่วงเวลานาทีทองที่เก็บฝักงวมแบบนี้ได้เยอะๆก็สักประมาณสองสัปดาห์ที่ฝักจะออกแล้วก็เก็บมาขายกันนะครับ
โดยความยากลำบากในการเก็บงวมนั้นก็ต้องระวังเรื่องของหนามแหลมๆของมันแหละฮะดังนั้นคนไปเก็บเนี่ยต้องพกมีดมาตัดกิ่งตัดหนามเพราะว่าฝักงวมใหญ่ๆเนี่ยมันจะอยู่กลางพุ่มพอดีนะครับ
โดยฝักงวมเนี่ยจะเอาไปทำอาหารถิ่นเหนือได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นซ่ายำพื้นบ้านแกงส้มฝักงวมก็จะมีรสอมเปรี้ยวนิดนึงแต่ชาวแพร่เขาบอกว่าลำแต๊ะเจ้านะฮะใครไม่เคยชิมนะครับก็อยากให้ไปชิมกันนะครับ
ส่วนช่วงหน้านะคุณผู้ชมอยู่กับเรานะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปแอวเหนือ
ไปท่องอีสานและไปล่องใต้ด้วย
ไปหาสถานที่ท่องเที่ยวสวยกันนะครับ
กลับมาติดตามเล่าสู่กันฟังกันต่อนะครับคุณผู้ชมฮะ
ช่วงปลายปีอากาศเย็นสบายแบบนี้โอ้โหหลายคนคิดถึงสถานที่ท่องเที่ยว
ดังนั้นผมพาคุณผู้ชมไปรับลมชมดอกไม้กัน
นี่ครับไปชมดอกเก๊กหวยสวยโอ้โหถ่ายรูปออกมาก็สวย
แถมยังได้ไปชิมน้ำเก๊กหวยอร่อยกันด้วย
พาคุณผู้ชมไปที่นครราชศรีมานะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะทุ่งดอกไม้รับลมหนาวที่นครราชศรีมา

นี่เขามีทุ่งดอกไม้แห่งใหม่เปิดรอต้อนรับนักท่องเที่ยว
นั่นก็คือทุ่งดอกเก๊กหวย
ดอกไม้ที่เอามาทำน้ำเก๊กหวยหวานหอมอร่อยแบบนี้แหละครับ
แต่ว่าตอนนี้ออกดอกบานสะพรั่งเลย
ทุ่งดอกเก๊กหวยสีเหลืองอร่ามตาแบบนี้นะครับ
อยู่ที่สวนสมคิดวังสองนครที่ตำบลตะขบอำเภอปักทงชัย
จังหวัดนครราชศรีมาบอกพี่กัดแบบนี้แล้ว
เผื่อใครจะอยากตามมาที่นี่ก็มากันได้เลยนะครับ
ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในโคราชเลยนะครับ
เพราะปกติแล้วเราจะเห็นทุ่งดอกเก๊กหวยอยู่ทางภาคเหนือ
อย่างที่เชียงใหม่บ้างเพราะว่าดอกเก๊กหวยเนี่ย
ชอบขึ้นในที่อากาศเย็นนะครับ
แห่งนี้เป็นของคุณสมคิดแพร่ทองนะครับ
คุณตาสมคิดเล่าให้ฟังบอกว่าเดิมทีที่ตรงนี้เป็นที่ว่าง
ก็เลยอยากจะปลูกป่าแล้วก็ส่งเสริมให้คนได้เห็นความสำคัญ
ของการปลูกและการอนุรักษ์ต้นไม้
และไฮไลท์ที่สำคัญก็คือนี่แหละครับที่ผมพาคุณผู้ชมมาดู
ทุ่งดอกเก๊กหวยปลูกเป็นแปลงขนาดใหญ่ออกดอกสีเหลืองอร่ามแบบนี้นะครับ
รวมถึงการบริการตัดดอกเก๊กหวยสดมาต้มเป็นน้ำเก๊กหวย
ให้นักท่องเที่ยวได้ดื่มกันแบบสดอีกด้วยนะครับ

ถนนคนเดินที่เชียงใหม่ตอนนี้กลับมาคึกคักอีกแล้วนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็ดีใจส่วนคนเดินไปเดินมาก็บอกโอ้โหบรรยากาศมันช่างเต็มอิ่มเหลือเกินนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศที่เราเคยคุ้นเคยกันนะครับ
แต่ว่าช่วงโควิดสิบเก้าที่ผ่านมาที่ระบาดหนักเนี่ย
ถนนคนเดินแห่งนี้ก็ปิดไป
แต่คราวนี้มาเปิดใหม่อีกครั้งแล้วนะครับ
นี่คือถนนคนเดินวันอาทิตย์ครับตั้งแต่ประตูท่าแพรไปจนถึงหน้าวัดพระสิงห์ระยะทางยาวกว่าสี่กิโลเมตรนะครับ
ก็พ่อค้าแม่ค้าก็ดีใจคนที่ได้กลับมาเดินเนี่ยก็ดีใจเหมือนกันนะฮะ
โดยวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับคือ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับถนนคนเดินเส้นนี้ก็เริ่มกลับมาเปิดอีกครั้ง
แต่ผู้ค้าทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันบอกว่าดีใจที่ได้กลับมาเปิดร้านอีกครั้งนะครับ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยการค้าการขายไม่ค่อยดีเงียบเหงา พอถนนคนเดินกลับมาเปิดอีกครั้ง รับลมเย็นๆแบบนี้
ก็จะช่วยกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจของเมืองเชียงใหม่ได้ดีขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมฮะเราไปล่องใต้กันบ้างไปดูทะเลหมอกที่อำเภอเบตงจังหวัดยะราที่นั่นเนี่ยสวยงามไม่แพ้ทางภาคเหนือจริงๆนะครับ
และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนนิยมไปถ่ายรูปแล้วก็ที่สำคัญคือไปสูดอากาศที่บริสุทธิ์
โดยสกายวอล์กทะเลหมอกอันเยเวงที่เป็นแลนด์มาร์คของอำเภอเบตงจังหวัดยะลาแห่งนี้นะครับก็กลับมาเปิดอีกครั้งนะฮะถือว่าเป็นการทดลองเปิดเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับส่วนคนที่รู้ข่าวก็มาเที่ยวกันมากมายเลยโดยตอนนี้เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับแต่ต้องผ่านมาตรการในการคัดกรองป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวดครับจุดชมวิวตรงนี้นะฮะใช้งบกว่า เก้าสิบเอ็ด ล้านบาทในการสร้างเป็นอาคารโครงสร้างเหล็กนะครับมีบันไดและทางเดินสำหรับ
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับทะเลหมอกไอโยเวงอย่างใกล้ชิดบนยอดเขาที่สูงกว่า สองพันสามสิบแปด ฟุตจากระดับน้ำทะเลปานกลางนะครับการที่จุดชมวิวแห่งนี้มีทะเลหมอกให้ได้ชมตลอดทั้งปีก็เพราะด้านล่างเนี่ยเป็นผืนป่าฮาลาบาลาแล้วก็เป็นทะเลสาบเขื่อนบางลางทำให้มีความชื้นที่เหมาะสมสำหรับการเกิดหมอก
ไปมาแล้วห้าโมงเย็นหมดเวลาของรายการแล้วแต่ว่าเราจะปิดท้ายด้วยภาพสวยกับอากาศเย็น
เห็นวิวเทือกเขาพนมดงรัก
แล้วก็เห็นชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะครับ

ที่นี่จะได้เห็นอะไรที่สวยงามมากมายนะครับ

สถูปคู่ซึ่งเป็นโบราณสถาน

อายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีด้วย